ซินขอไปด้วยนะคะ ซินอยากเข้าวัง
แกต้องต้องทำงานบ้านเยอะแยะมากมายแต่ถ้าแกออกไปเนี่ย
ใครจะมาทำงานบ้านให้ฉันแล้วก็ ลูกสาวของฉันทั้งสอง แม่

นะ
มาเจอน้องแก้มสุดสวย
ผิวพรรณก็มวยกำลังดี
หอบใจได้มาเฮ็ดให้เพ้อ
คิดว่าเขาเป็นคนสำคัญ
ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์
ยกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียง
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ

รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษ

รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่า
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
การแข่งขันรอบที่สองยกที่สอง
น้องชาดำใช้ความมีเสน่ห์และโชว์แบบทิ้งความกดดันไว้ข้างหลัง
ขวาชัยชนะไปได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้ทีมสลิดน้อยยังคงมีคะแนนนำอยู่สองคะแนน
ในยกนี้ถึงคิวของน้องแก้มและน้องภู
รักใครชอบใครมาเชียร์กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ครับ
ซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีน้ำใจนะครับ

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
กรรมการเรารอพบความสามารถของเด็กน้อยอยู่นะ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในรอบที่สามยกที่สามนี้นะครับผม
เป็นการแข่งขันระหว่างน้องภูแล้วก็ น้องแก้มนะครับผม
น้องแก้มเรื่องเพลงขอบใจเด้อนะครับ
ของพี่สารสารสินนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ก็เพราะว่าหนูอยากเปลี่ยนแนวบ้างค่ะ
รอบที่แล้วนะคะ หนูก็ร้องเพลงป๊อปใสๆไปค่ะ
แล้วก็อยากจะรู้ด้วยค่ะว่าถ้าเกิดหนูร้องเพลงลูกทุ่งแล้วเนี่ย

และน้องภูเลือกเพลงเรียมเรเรไรครับ
ที่น้องภูเลือกเพลงนี้นะคะ เพราะว่าน้องภูอยากจะโชว์อารมณ์เพลงความน่ารักสดใสขี้เล่นของน้องภูเนี่ย

น้องภูและน้องแก้มแล้วก็น้องแซค

สวัสดีท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับ

รอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับลูกแซคครับ
ยกนี้นะครับผมจะเป็นการปะทะกันระหว่าง

ลูกทุ่งแท้แท้แท้แท้แท้

ทั้งคู่เนี่ยแข่งกันก็จริงนะฮะ
แต่มีแนวทางไปในแนวทางเดียวกัน
สิ่งที่เขาชอบกลับเป็นชอบในสิ่งเดียวกัน
สไตล์เดียวกันภู ชอบอะไรนะ ลูกนั่นก็คือ

อยากเล่นลิเกส่วนน้องแก้มนะลูก
ก็ชอบ ลิเกเหมือนกันค่ะ โอ้

เรื่องลิเกลองเล่นกันเลยไหม เอาให้ร่วมส ค่ะ

ซินเดอเรลล่าลิเกเหรอคะ ใช่
ตอนนี้ซินเดอเรลล่าตัวแสดงก็จะต้องมี
ซินเดอเรลล่ารับบทบาทโดยน้องแก้ม
น้องภูจะรับบทบาทเป็นเจ้า

แม่เลี้ยงใจร้ายรับบทโดยฝนธนสุนทรครับ

ครับโอ้โห ลูกสาวสองคนนะฮะ

ลูกสาวคนเล็กน่ารัก

หยุดพูดหยุดพูดหยุดร้อง

แม่จ๊ะแม่จ๋า

อยากเข้าวัง ดูด้วยหน้าตาของนางซินเนี่ย
ไปงานไม่ได้หรอก ต้องพวกเราอะถึงจะได้ไป
หน้าอย่างเงี้ยไปวัดไปวาไม่ได้หรอก

ขอตัดภาพมายังท้องพระโรงพบกับเจ้าชายครับ ได้มาเจอน้องแก
มสุดสวย
ผิวพรรณก็มวยกำลังดี
พี่ละชอบละสิ
ไม่มีตำหนิเลยทาง

โอ้ เผอิญว่าหนูสวยเลือกได้
แล้วลงกรแบบเนี้ยโอ้ยฉันตาย
ฝากแม่นั่งรถฝัดทองกลับกัน
เออ

คณะกรรมการทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมาก ดูกันพอเป็นน้ำจิ้มนะคะท่านเจ้าภาพ

ในยกนี้ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับ

น้องแก้มเป็นฝ่ายเปิดศึกครับ
น้องแก้มมาในบทเพลงอะไรคะลูก

ขอบใจเด้อของพี่สารสารสินนะ
พบกับน้องแก้มนะครับในบทเพลง

ช่วงหนึ่ง

ซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ
เป็นคนเฒ่าเฒ่าออกจะเหงาเหงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ
มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
คือถูกเทตอนเรารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจักอย่าง
เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็หูซึกเจ็
บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่าย

ไผกะใจอักเสบ เขาก็ไปไปตามสเต็ป
แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ
แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป
คุยจบก็ลบถิ่มเขาบ่ได้เสียดาย
เฮาก็เก็บเอามาลืมอ่านไปไป
ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ
แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป
คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดาย
เขาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป
ขอบใจเด้อที่ฮักที่เฮานั้นให้ โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง

ขอบใจโต อีหลี
ขอบใจเด้อนะครับจากน้องแก้มนะครับ

นี่ ครูกำลังเล่นเรื่องอะไรอยู่ลูก
ต้องมาฟังจากคณะกรรมการนะลูกพี่ฝนดีกว่าเพราะว่าพี่ฝนเนี่ยเคย
ค่ะ cover เพลงนี้ ด้วย cover เพลงนี้ด้วย นะครับ ก็จะรู้รายละเอียดเชิญครับ
ในอารมณ์เพลงนี้ก็คือว่ามีความประชดอยู่ในนั้นด้วย
แล้วมีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ในนั้นแล้วก็รำพึงรำพันอยู่คนเดียว
มันก็เลยเหมือนกับว่ามันต้องเป็นคำที่ออกจากปากที่มันเหมือนมีความล่องลอย
ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงาคือมันจะมีความแบบอย่างเงี้ย เขาจะไม่ลงชัดลงหนักทุกคำ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงา

เหมาะกับเป็นบางเพลงแล้วก็บางช่วง
ใจเด้อที่มาเฮ็ดอันนี้อาจจะเข้มได้แต่ช่วงอื่นอาจจะต้องมีความแบบล่องลอย
คนอกหักกับลูกเหม่อลอยมากกว่านี้
พี่ฝนอยากจะให้ปรับในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองลูก
เพลงที่มันเป็นความรักแบบนี้มันเป็นเพลงของคนที่ผ่านประสบการณ์ที่มีความรัก
จึงจะเข้าใจคำว่าอกหักแต่เอาลูกสาวตัวน้อยคนนี้มาเนี่ย
คือเพลงมันเพลงมันเกินเด็ก สิ่งที่แก้มทำเมื่อกี้มันเป็นคนอกหักที่ที่มากกว่าคำว่าประชดประชัน
จริงๆเพลงนี้มันเป็นเหงาเหงาประชดประชันไป งั้นเอง เงาเงา
น้อยๆ ก็เป็นการตีความอย่างหนึ่งของแก้ม
ซึ่งไม่ค่อยตรงกับกับเนื้อหาที่เขาเขียนมาสักเท่าไหร่นัก
ปู่ยืนยันว่าแก้มร้องเพลงดี แก้วเสียงแก้มน่าสนใจมาก
แต่การเลือกเพลงให้ตรงกับบุคลิกเสียงกับวิธีการแสดงอารมณ์เนี่ย
อันนี้มันเป็นศาสตร์เลยลูก ซึ่งแก้มยังเด็กเกิน
ต้องกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ถามครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ผมประหลาดใจกับเพลงนี้มากเลยนะว่า
จริงๆเป็นเพลงช้าดูเงาๆแต่จังหวะ ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะยก มี จังหวะ ขอบใจนะที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความ
แต่น้องแก้มทำทำได้เต็มที่แล้วล่ะ

ที่เชื่อได้ว่านอกจากเป็นนักร้องได้แล้ว
อย่าลืมไปประกวดนางงามด้วยครับขอบคุณ
การน้องภูจะทำได้ดีแค่ไหนในเพลงสนุกสนุกต้องมาติดตามชมกันต่อครับ เพลงขอบใจเด้อเนี่ยนะคะ หนูไม่เคยฟังมาก่อนเลยค่ะ แต่พอเห็นพี่แก้มร้องเนี่ยนะคะ หนูต้องไปฝึกบ้างแล้วล่ะค่ะ ครับ

เพราะว่ามันเพราะมากเลย ค่ะ โอ้โ ห

ผมฟังเลี่ยมเละเรียอะไรของพี่ภูแล้วหลายรอบ
ผมมั่นใจว่าพี่ภูต้องทำได้ดีแน่นอนครับ

ถึงคิวของน้องภูของเราแล้วนะครับผม
ไปเอาใจช่วยน้องภูในช่วงหน้ากันเลยครับผม เย้ ดนตรีมาแล้วค่ะ

เอาใจพี่แซคไปเลยครับน้องแก้มกับเพลงขอบใจเด้อและคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องภูนะครับเลือก
ราชนะครับ ไปเอาใจช่วยน้องภูกันครับ ไปชมกันเลยครับ วันนี้ภูจะร้องเพลงอะไรครับลูก

พี่กุ้งสุธิราชครับ อีกแล้ว

คุณพูดถึงชื่อเขาบ่อยเกินไปแล้ว

พอแล้วมาฟังเรียบแร่ไรจากน้องภูครับ
อยากได้เป็นแฟน
แทนความวาเว ถ้าพี่ฝนโอเค
ก็เรียมเรเรไร
ชะ ชะ
เรียมเรเรไรถูกใจถูกใจจริงๆ
ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์

แทนความวาเว ถ้าเธอโอเค

จะ

งามจนฉันเพ้อ

เหมือนน้ำตาลที่หมดต้องขึ้น
จะนั่งจะเดินจะยืน
ก็ดูสวยขึ้นไม่มีลดลง
รูปร่างหน้าตาดูงา

ใครเห็นแฟนลงกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย

ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์
อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเหว

เรียมเรเรไร
จะจะ
ขา ขาสั้นแล้วก็ดีเข้าตา
ไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทย
เธอทำให้ฉันเห็นสวรรค์อยู่ไม่ไกล
ก็มีนางฟ้าอยู่ไกล
จะมองมุมไหนสวยไม่ลดล
รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกระพง
ใครเห็นแฟนลงกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย

จะ ใส่
ก็ดูเข้าทีขาสั้นแล้วก็ดีเข้าตาไม่
ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทย เธอทำให้ฉันเห็น
สวรรค์อยู่ไม่ไกล ก็มีนางฟ้าอยู่ไกล จะมองมุมไหนสวย

เรียมเรเรไร

จริง ผู้หญิงอะไรยิ่ง

พรนครสวรรค์ครับ นุ้ยน้องภู
อาภาพรรู้ไหม ดนตรีมาแล้วหันลูก เออ เออ เหมือนเหมือนฟังเพลงเชฟบะอยู่
เป็นยังไงบ้างลูกอภาพรโชว์เสร็จแล้ว
ยเก่งมากค่ะ

นี่ลิเกยังไม่ออกจากร่างอีกเหรอลูก

เขาเรียกว่าเลือกทางถนัด

ทุกอย่างเขามีมีหมดน่ะ

ปู่คิดถึงลูกช้างยังไงไม่รู้อะ

เออลูกช้างมันเดินเหมือนภูจริงๆเลยเว้ย
เวลาภูตัดชุดแล้วมีเพชรเยอะๆแบบ

แต่ถ้าภูประมาท
ด้วยการไม่ออกกำลังกายเลย
ภูจะร้องเพลงไปแล้วก็จะเหนื่อยมากขึ้น
ท่อนแรกสองท่อนแรกภูมาเต็ม
หลังๆจะมีหอบหืด

อเรียมเรเรไรอะถูกใจถูกใจจริงๆ
ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์

แล้วภูยังไม่ลดเลย

ขอบคุณพ่อเจนพบมากครับ

ผมเพิ่งเคยได้ร่วมงานกับคุณกุ้งสุธิราชอยู่

กุ้งเขาร้องแล้วท่าแบบนี้เลยพ่อ
คือเขาแกะมาทั้งท่าทางทุกอย่างอะไร

ผมเชื่อว่าเขากำลังโต

บอกตรงว่าสุดจริงสำหรับอายุสิบสอง

แต่ถ้าไม่เป็นนักร้องน่าจะ

พี่ฝนล่ะครับเป็นไงบ้างน้องภู
คือก็ไม่รู้จะติเขาตรงไหนนะ
เขาเก่งจริงต้องยอมรับนะครับ

คือแบบภูมิใจลูกมากอะไร

เส้นเสียงแล้วก็สุขภาพ
เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ไม่รู้แหละผลออกมาวันนี้จะเป็นอย่างไร
แต่ว่าที่ทำมาทั้งหมดนี้

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับขอบคุณคำแนะนำ

เพลงนี้ครับทำให้ผมหายง่วงเลยครับและ
ทุกๆคนก็ลุกขึ้นมาเต้น
เมามันมากเลยครับ อ๋อ

ใช่ค่ะ หนูเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นตั้งแต่แรกจนจบเลยค่ะ

แต่กรรมการขาอย่าเพิ่งเทใจให้ทีมลูกไม้หลากสีนะคะ
แบ่งใจให้พวกเราให้พี่แก้มด้วยนะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับการแข่งขันนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยนะครับผม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับมาเอาใจช่วยเด็กๆกันทั้งสองทีมนะครับ
ร้องเพลงช้าก็เทพร้องเพลงเร็วก็เก่งแบบนี้กรรม
รู้กันครับ ทีม

เอาใจช่วยน้องแก้มเป็นพิเศษครับ
เพราะว่าตั้งแต่แข่งมาน้องยังไม่เคยชนะครับ
ก็นั่งลุ้นเอาใจช่วยน้องทุกคนครับแต่ว่า
ก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็ทำได้ดีมากครับผม

เขารักษามาตรฐานของเขาได้ดีอยู่แล้วครับผม
ไม่ว่าผลแพ้จะเป็นยังไงพี่แซคก็ขอให้น้องนะครับ
โชคดีแล้วก็พี่แซครักทั้งสองคนครับผม
ตอนนี้นะฮะสลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมนำอยู่ที่สิบคะแนน
แล้วก็ลูกไม้หลากสีนะครับมีคะแนนตามอยู่ที่แปดคะแนนนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่ทั้งสามท่านจะต้องตัดสินว่า
ในยกที่สามนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
มาลุ้นกันด้วยนะครับว่าคณะกรรมการนะฮะ
จะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
ถ้ามีการใช้สิทธิ์ของท่านหนึ่งท่านใด
นั่นหมายถึงว่าคะแนนในยกนี้คือสี่คะแนนนะครับ

รอบที่สามยกที่สาม ทีมที่ชนะคือทีม
ลูกไม้หลากสีเป็นฝ่ายชนะครับ
ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสมเท่ากันแล้วนะครับ ตีตื้น

ต่อสิบครับ ดีใจด้วยนะพี่ภู นี่
นะครับดีใจด้วยนะพี่ภูเป็นไงลูกพี่ภู ดีใจครับพ่อ
รู้ว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดแล้วก็
สามารถนำคะแนนมาให้น้องได้

สุดท้าย

ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีอีกหลายยกค่ะ อืม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นความสามารถของเด็กน้อยไปแล้วนะครับ
ยกในรอบที่สามเขากลับมาเสมอกันได้แล้ว
อะไรจะเกิดขึ้นในยกที่สี่
ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในที่สุดน้องภูก็คว้าสองคะแนนในยกนี้มาครอง
ทำให้ทีมลูกไม้หลากสีทำคะแนนตีเสมอขึ้นมาได้สำเร็จ
ยกหน้าจึงเหมือนเริ่มต้นแข่งกันใหม่
และนำทุนน้ำใจไปช่วยบ้านเกิดได้
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กกันในยก
ต่อไปของร้องได้ยกกำลังซ่า

ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเวทีผมซาบซึ้งใจมากๆครับ
ก็ยินดีแทนพี่ภูด้วยนะคะ

แล้วก็ขอบคุณกรรมการด้วยนะคะ
ที่ให้คำแนะนำกับหนูค่ะ
และหนูจะไปปรับปรุงใช้นะคะ

วันนี้พี่แซครักน้องๆทั้งสองคนมากๆเลยนะครับผม
อ่าสุดยอดมากครับ

พบกับความสนุกแบบนี้ได้ใน
กายยกกำลังซ่า ปู่อายุจะยืนต่อไปอีกหกสิบปี I got all I need, oh, I got you and I. I look around me, see the sweet.

ประกบคู่กันเนี่ยนะครับมันยิ่งส่งพลังอะไรบางอย่างขึ้นมา